เปิดปากกับภาคภูมิ บอกไปสั่งของมาเลยผมก็ไม่
ก็จะทำใหม่เนาะเขาไม่มีที่อยู่ไง ไม่มีอะไรจะพูดเลยพูดอะไรไม่ออกเลย แต่ลูกสาวได้ไอ้ลูกสะใภ้
ติดต่อมาไหมครับ เงียบเลย ไม่ครับ ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้เราจะคุยกันในเรื่องที่เกี่ยวกับครอบครัวหนึ่ง
อยู่ที่จังหวัดบุรีรำนะฮะแต่ไม่ใช่แค่ความเดือดร้อนของครอบครัวนี้เท่านั้น
ตอนนี้เดือดร้อนทั้งหมู่บ้าน ต่างหมู่บ้านอำเภออื่นด้วยหรือว่าจังหวัดอื่นด้วย
เรื่องราวเมื่อสักครู่นี้ครับท่านผู้ชมครับ คือมีหญิงสาวคนหนึ่งเธอเป็นสะพ้าย
เพิ่งเข้ามาอยู่ในบ้านหลังเนี้ยที่บุรีรำเนี่ยลูกชายไปเกณฑ์ทหารพ้นเกณฑ์ทหารกลับมาบ้าน
พาเมียกลับบ้านมาด้วยนะฮะมีพ่อมีแม่อยู่ลูกสะพ้ายคนนี้ดีมากมาก ไปไปมามา
บอกที่บ้านบอกว่าทุบบ้านเลย คือแม่หนูเนี่ยอยู่กับพ่อเลี้ยงพ่อคนใหม่
พ่อเนี่ยทำงานอยู่เกาหลีใต้ เป็นตมมีสวนสตรอเบอรี่ ทุบบ้านเลยแม่
ที่บุรีรำเนี่ยเดี๋ยวแม่หนูเนี่ยจะส่งเงินมาให้ให้สร้างบ้านหลังใหม่
ท่านผู้ชมครับเขาทุบจริงจริงนะฮะไปสั่งซื้อวัสดุก่อสร้างมาจ้างคนคนงานมาขึ้นไว้
ขึ้นเสาไปเรียบร้อยแล้ว นี่นะฮะ แต่นี่เนี่ยเป็นแค่ปฐมบท เพราะไอเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ย
เหมือนกับว่าเธอต้องการเอาภาพตรงเนี้ย ทำให้ชาวบ้านเขาเห็นว่าโอ้ สะพ้ายของบ้านนี้
รวยจริงมีเงินจริง แล้วเธอก็ไปบอกบรรดาชาวบ้าน ว่าสามารถส่งไปทำงานที่เกาหลีใต้ได้
หากอยากได้งานดีๆเงินดีๆจ่ายมาค่าหัวคนละเท่าไหร่ก็ว่าไป เชื่อไหมฮะ
มีคนหลงเชื่อ เกือบสองร้อยคน จ่ายค่าหัวไปให้สุดท้าย บอกให้ไปสุวรรณภูมิ
ไปรอขึ้นเครื่อง ไม่ได้ไป แล้วก็หาตัวไม่เจอ เพราะฉะนั้นชาวบ้าน ที่เสียค่าหัวไปแล้ว
ไม่ได้ไปทำงานต่างประเทศ บ้านหลังนี้ บ้านของพ่อผัวแม่ผัวลูกสะใภ้
คนนี้ที่หายไปแล้วเนี่ยบ้านทุบไปแล้วตอนนี้มีแต่เสาติดค้างค่าวัสดุก่อสร้าง
เขาอยู่ด้วยจะทำยังไงกันดี ผู้ที่เดือดร้อนผู้ที่ตกเป็นเหยื่อ เขาเลย
อยากมาร้องขอความช่วยเหลือ ขอความเป็นธรรมผ่านรายการของเรา วันนี้
เราคุยกับครอบครัวนี้นะครับทุกผู้ชมครับรวมทั้ง ทนายไพศาลเรืองฤทธิ์นะฮะ
ซึ่งจะมาให้คำชี้แนะให้คำปรึกษาทางด้านของคดีด้วย ทั้งหมดอยู่กับผม
ที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทนายไพศาลครับโอ้ขอบพระคุณมากๆที่คงจะต้องสอบถามกันละเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ผมขออนุญาตแนะนำก่อนนะฮะทางนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คุณแม่เกษร นี่ลูกชายก็คือคุณแก๊ปเกียรติศักดิ์ แล้วก็นี่คุณป้าเสาวลักษณ์ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ เดี๋ยวให้ ทางแก๊ป เล่าเรื่องราวให้ฟังก่อนก็แล้วกัน
เพราะว่าจุดเริ่มต้นนะครับทุกผู้ชมครับ ผู้หญิงคนนี้ชื่อมะปรางใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ชื่อมะปรางอายุยี่สิบสี่ปีคุณมะปรางถ้าเกิดดูอยู่นะครับ
เพราะว่าตอนนี้คุณมะปรางติดต่อไม่ได้หายไปไหนเลยก็ไม่รู้
ครอบครัวนี้เขาบอกเขาเดือดร้อนมากชาวบ้านหลายคนก็เดือดร้อนมาก
ถ้าเกิดแหม่มันเข้าใจผิดหรืออะไรยังไงกันอยากจะชี้แจงอยากจะพูดคุยกับเราเนี่ย
เขาบอกโทรหาหน้าดูเลยมะปรางไม่รับสายเลย
ใช่ครับ นะฮะแก๊ปเล่าให้ฟังหน่อยรู้จักกับมะปรางได้ยังไงครับ
ตอนนั้นแก๊ปทำอะไรอยู่ครับ อ่าบ้านเราอยู่ที่ลำปลายมาศ เป็นทหารเกณฑ์อยู่ครับ ใช่
ที่บุรีรำ หมู่ห้าใช่ไหมตำบลหนองกง หมู่เจ็ด ตำบลโคกโคกล่าม หมู่เจ็ด หมู่เจ็ด ตำบลโคกล่าม
ที่อำเภอลำปลายมาศบุรีรัมย์แต่แก๊ปเนี่ย ไปเกณฑ์ทหารอยู่ ที่ ใช่ครับ
ที่สัตหีบครับเป็นทหารเกณฑ์ที่สัตหีบ ครับ สัตหีบชลบุรี
แล้วรู้จักกันเมื่อไหร่ฮะ ประมาณเดือนตุลาต้นเดือนตุลา
มะปรางทักมาก่อนอ่า แล้วแก๊ปก็ ก็เลยได้คุยกัน แล้วประมาณปลายเดือนตุลา
กลางเดือนตุลาผมตกลงกันว่ามาหาที่
นวนคร แก๊ปเป็นฝ่ายมาหาเขา ครับมาก่อนครั้งแรก
เขาอยู่อยู่บ้านหรืออยู่ห้องอยู่ห้องเช่า อยู่ห้องห้องเช่า ครับ
ปรางเขาบอกโปรไฟล์ตัวเองของตัวเขาเองว่ายังไงบ้างครับ
เขาบอกตอนนั้นเขาเป็นทำงานพยาบาล กำลังเรียนพยาบาลอยู่
ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาล อืม แล้ว ก็เลยได้มาหากันครับอ่า
มาอยู่ด้วยกันวันเจ็ดวันก็แล้วผมก็กลับไปบ้าน
เขาก็อยู่ห้องเขาอยู่แล้วพอกลับไปค่ายทหาร
กลับไปปลด ประจำการ ตอน หนึ่งพฤศจิ ก็ได้กลับมาบ้าน ครับ
แล้วเขาก็ตามกลับมา แล้วก็กลับมาอยู่บ้านด้วย
ปลดประจำการจากทหารแล้วก็กลับมาอยู่บ้านที่บุรีรัมย์ ครับ
เราก็พามะปรางมาอยู่ด้วยเลย ครับเขาตามหลังมา
แล้วที่ว่าอะไรนะที่เขาบอกเขา มีแม่แม่อยู่กับ พ่อใหม่ที่เกาหลีใต้
สามีใหม่ที่เกาหลีใต้คืออันนั้นเขาเล่าให้เราฟังตอนไหนฮะ
ก็อยู่ด้วยกันสักพักแล้วเขาก็เริ่มจะจะทำบ้านนี่แหละครับ
เขาก็บอกแม่หนูอยู่เกาหลีใต้แม่หนูอยู่เกาหลีกับพ่อเลี้ยงใหม่
พ่อเลี้ยงใหม่เป็นคนเกาหลีใต้หรือเปล่า ครับเขาว่างั้น
มาบอกที่ตอนที่มาอยู่ที่บุรีรำแล้ว ตอนที่อยู่นวนครเนี่ยไม่ได้บอก ใช่ครับ
บอกแค่ว่าทำงานกำลังเรียนพยาบาลอยู่ ครับ
ทีนี้ คุณแม่คุณพ่อ ลูกชาย พ้นจากเกณฑ์ทหารปลดประจำการกลับมาบ้าน
ตอนนั้นเขาพาลูกสะพ้ายมาเลยเขาได้บอกก่อนไหมฮะ
หรือว่าเคยเจอมาก่อนไหมก่อนที่เขาจะมาพามาพามาที่กัน
ก็แก๊ปกลับมาบ้านก่อนนะคะอืมแล้วแก๊ปก็บอกว่าเขาจะตามมา
บอกแม่หนูมีแฟนแล้วนะค่ะเดี๋ยวเขาจะตามมาอยู่ด้วยค่ะ
พอมาเจอกันเป็นยังไงบ้าง ก็ ดีค่ะ ไม่เป็น
คือเขาก็เป็นเป็นผู้หญิงเป็นแฟนของลูกที่ดูแล้วอุปนิสัยใจคอดี
ค่ะอย่างนี้ใช่ไหมครับมากค่ะพูดจาดีไหมครับ
พูดจาดี เอาใจ เอาใจแม่ด้วย เอาใจพ่อด้วยไหมครับ ใช่ค่ะ
ค่ะเหงาด้วยครับ คือถ้าเกิดไม่เกิดเรื่องนะวันนี้เกิดขึ้นเนี่ย
ถือว่าโอ้โหถูกใจเราไหมฮะ ถูกใจเลย ถูกใจ ค่ะ
คุณพ่อถูกใจลูกสะพ้ายคนนี้ไหมครับ แคป ถูกใจครับ ทำดีทุกอย่าง
ไปทำงานตอนกลางคืนอย่างนี้ก็โทรไปถามพ่อเสร็จยังเหนื่อยไหม
พูดไม่ออกเลยจะร้องไห้ พ่อทำงานรับจ้างทั่วไป ครับผม
ไปไหนก็จะห่วงเขาตลอดไง
เสียใจมาก สามสี่เดือนที่ลูกชายพา พาแฟน

มาอยู่ที่บ้านเนี่ยคือเอาเป็นว่าผู้หญิงคนนี้ลูกสะพ้ายคนนี้
ดีมากมากครับรักเหมือนลูกเลยอะ รักเหมือนลูกสาวเลย
ผมรักเขา คุณแม่ครับ
ก็เหมือนกันค่ะ แก๊ปล่ะเรา รักไหม
ก็รักนะครับ ถึงพามาอยู่บ้านด้วย
คุยกันถึงขั้นไหนจะแต่งงแต่งงานอะไรอย่างนี้เลยไหมครับ
ยังครับยังครับ แต่ก็ รักนั่นแหละมั่นอกมั่นใจนั่นแหละ
ครับเขาเขาก็ดีนะตอนเขามาอยู่ เขาเอาใจใส่ทุกอย่าง
คุณป้าตอนนั้นก็เจอแล้วใช่ไหมครับ ค่ะเขาก็แนะนำให้บอกหลานสะพ้าย
เออก็ดีก็อยู่ด้วยกันไปแบบรักกันก็ไม่ได้ว่าอะไร
แต่พ่อแม่ว่าไหมล่ะเขาบอกไม่แม่ว่า เราก็เออโอเค
คือเขามาอยู่แบบนิสัยเขาก็ดีใครก็รักพ่อเขาก็บอกรัก
กับข้าวกับปลาเขาก็ทำให้กิน
คุณพ่อไปทำงานกลางคืน ลูกสะใภ้มะปรางก็โทรไปหาโทรไปถาม ครับ
พ่อเป็นยังไงเหนื่อยไหมอะไรยังไง ครับ ก็จะทักตลอด
ช่วงสามสี่เดือนเองนะที่มาอยู่ใช่ไหมครับ ค่ะ
จุดเริ่มต้นของการที่ไปบอกชาวบ้านเรื่องจะไปทำงานหาคนไปทำงานที่เกาหลีใต้หรือว่าให้เราทุบบ้งทุบบ้านเลยเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเขาสร้างให้ใหม่มันมันเริ่มจากตรงไหนก่อนครับ
แม่เป็นคนถามเขาว่าเขา อยู่ไหนบ้านอะไรเราก็ถามเขาใช่ไหมคะ แล้วพ่อแม่เขาอยู่ยังไงเราก็ถาม อ่า
ถามแล้วทีนี้เขาบอกว่า พ่อเขาอยู่ต่างประเทศ เป็นคนเกาหลี แล้วแม่ไปอยู่ด้วย ครับ เขาเป็นเขาเป็นเจ้าของไร่สตรอเบอรี่
อืม ถ้าทีนี้แม่ก็เลยถามว่าถ้างั้นก็เอาคนไปทำงานใช่ไหมก็เลยถามอยู่คำนี้น่ะ เขาบอกว่าใช่ ก็เลยแนะนำ หลานสาวมาเนาะก็เพื่อจะให้ไปทำงานเพราะว่าเขาวิ่งไว้
แล้วไงเขาทำพาสปอร์ตทำอะไรไว้เสร็จแล้วนะ พอดีอันนี้เขาบอกว่าเขาจะ ส่งได้ไปได้ไปทำกับแม่หนู
คือหลานสาวของคุณแม่เนี่ย มีพาสปอร์ต แล้วอยากจะไปทำงานต่างประเทศอยู่แล้ว ค่ะ ค่ะ
พอมะปรางมาเป็นลูกสะใภ้ที่บ้าน คุณแม่ก็ถามไปคุยมาว่าเออเป็นยังไงอยู่ไหนเขาบอกคุณแม่แม่ของมะปรางเนี่ย มีสามีใหม่ใช่ไหมครับแก๊ป
ใช่ครับ อ่าเป็นพ่อเลี้ยงของเขาเป็นคนเกาหลีใต้ มีไร่สตรอเบอรี่ เป็นตมอยู่เกาหลี ใช่ค่ะ ครับ ค่ะ
ถามไปถามมาคุณแม่ก็เลยถามว่าเอาอย่างนี้พาคนไปทำงานต่างประเทศได้ไหมเนี่ย
ถามเพื่อจะให้หลานสาวไปเขาบอกว่าเขาไม่เอาไปกี่คนเขาเอาแค่ ห้าคนเขาบอกอย่างนี้ทีแรกเนอะ ครับ
ก็คิดว่าเออเป็นพี่เป็นญาติกัน ก็เลยจะเอาไปค่ะ แล้วมะปรางเขาบอกยังไงต่อฮะวิธีกงวิธีการต่างๆพอเขาบอกเขาจะพาไป
เพราะเขาบอกว่าจะพาไปเขาก็บอกให้เอาบัตรประชาชนมาลงทะเบียนจองตั๋ว
ทีนี้เขาก็ทำเองหมดเลยหลานสาวก็ติดต่อเขาเองไม่ได้มาผ่านแม่ผ่านอะไรเลย
ครบห้าคนไหมที่เขาบอกเขาสามารถพาไปได้ห้าคน ครบค่ะ ได้หลานสาวแล้วได้ใครอีก
หลานสาวแล้วก็แฟนเขาแล้วก็เพื่อนที่ทำงานด้วยกัน เขาก็ไปหามา
จ้ะ แค่เอาบัตรประชาชนมาเดี๋ยวเขาลงทะเบียนอะไรให้แล้วก็แค่นี้ก็จะไปได้
แล้วค่ะไม่ต้องมีขั้นตอนเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเอาพาสปอร์ตมาทีหลัง
อืม เสียเงินไหมครับ มัน หลานสาวยังไม่ได้เสียค่ะ พอมาแฟนเขาคนที่สองที่สาม
จะเสีย เสียแค่สองพัน ที่แรกน่ะ เท่าไหร่ฮะ ครับ ไอ้ไอ้จุดตรงนี้จำได้ไหมครับว่าช่วงช่วงวันไหนเดือนไหน

ตั้งแต่เขามาอยู่เนอะ พฤศจิกาพฤศจิกาประมาณนั้นแหละค่ะ
พฤศจิกาหกห้า ทีนี้พอมะปรางเริ่มจากหลานสาวของคุณแม่ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็คือ ลูกพี่ลูกน้องกับแก๊ปใช่ไหม แล้วก็บรรดาเพื่อนๆหรือว่าแฟนของหลานสาวห้าคน ค่ะ
ทีนี้มะปรางเขาเขาเริ่มขยายต่อหรือว่ายังไงครับ ทีแรกเขาก็ว่าจะหยุดหยุดแค่นั้นเขาบอกว่าจะเอาห้าคน
แต่ต่อไปแม่ไม่รู้เลยว่าเขาจะเอาคนอีกไง แล้วห้าคนนี้ทุกวันนี้ได้ไปได้ไปไหมฮะ
ไม่ค่ะไม่ได้ไปก็นัดบินวันเดียวกันเลยค่ะ
แล้วมันไปไปยังไงถึงล่าสุดไปไปแจ้งความกันก่อนที่จะมาที่รายการของเราเนี่ยถึงร้อยเจ็ดสิบคนเลยใช่ไหม
ไปที่ โรงพักไป ไปที่โรงพักมันมีแต่เขตลำปลายมาสนี่ค่ะ ครับ ค่ะ
กี่คนนะครับ มันแปดสิบหก แปดสิบหก
แต่ความจริงแล้วแล้วร้อยกว่าคนเหรอครับ ร้อยกว่าคนเขาบอกว่าที่อื่นอีก
ที่ชัยภูมิแล้วก็สนามบินด้วยเขาบอก แสดงว่าในช่วงเวลาที่มะปรางมาอยู่ที่บ้านของแก๊ป
ของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาสามารถหลอกคนในหมู่บ้านแล้วก็ต่างหมู่บ้าน ได้ถึง
ร้อยเจ็ดสิบคน ว่าจะพาไปทำงานที่เกาหลีใต้ได้ค่ะ ครับค่ะ
โดยใช้วิธีการเหมือนกับที่บอกกับหลานสาว แล้วหลานสาวไปพูดต่ออะไรอย่างเงี้ย
เขาไปชวนชักชวนกันมาเองเลยค่ะ เอาแล้วเขาไปเจอเจอกันที่ไหนอะ
ใช้สถานที่ที่ไหนที่เจอเจอพูดคุย บางทีก็มาบ้านบ้างค่ะ
แบบเขาชักชวนกันมาส่วนมากเขาจะเข้ามาหาน้องปางเองที่บ้าน
แล้วบ้านแล้วไปไงมาไงเราถึงถึงไปทุบบ้าน
น้องเขาบอกว่าเขาจะทำบ้านให้ใหม่
แรกเขาบอกว่าเขาจะต่อเติม ต่อเติมบ้านครับ
ห้องเล็กเล็กพอได้อยู่กับลูกชายพอไปติดต่อช่างแล้วช่างเขาบอก
พอไปติดต่อช่างแล้วเขาไปพูดอยู่บ้านช่างบอกว่า แม่เขาน่ะ
เอาเงินมาให้ล้านนึงเดี๋ยวจะโอนมาให้ทำบ้าน อืม
เขาก็เลยบอกว่าบ้านหลังเก่าเราลื้อเลยเนอะแม่
จะทำให้ใหม่เขาบอกอย่างงี้ เห็น เห็นแก๊ปบอกว่า
ที่เขาบอกให้เราทุบบ้านซะเดี๋ยวแม่เขาจะส่งเงินมา
แล้วจะให้สร้างบ้านให้ใหม่เนี่ย มันเป็นช่วงระหว่างทาง
ระหว่างที่เขาคุยกับชาวบ้านเรื่องจะพาไปทำงานที่เกาหลีใต้
ใช่ครับ แล้วช่วงนั้นเนี่ยมันมีทั้งคนเชื่อและคนไม่เชื่อ
ครับ บางคนก็บอกโอ้ยจริงเหรอจะทำได้จริงเหรอ
มันหลอกหรือเปล่า สุดท้ายเขาบอกให้เราทุบบ้าน
เพื่อจะสร้างบ้านใหม่ค่ะเหมือนกับจะทำให้ชาวบ้านเห็นว่า
เขามีเงินจริงจริงอย่างนี้หรือเปล่าครับครับประมาณนั้นครับ
อันนี้ที่เราที่เราที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้น ครับ
แล้วเดี๋ยวเป็นยังไงต่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอพักครู่เดียวนะฮะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยกลับมาคุยกันต่อเพราะมันถึงวันที่
ชาวบ้านเชื่อเต็มเลย จ่ายเงินให้เต็มเลย แล้วมะปรางก็บอก ใช่ ค่ะ
ไป เดี๋ยวไปขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิ ฟังแล้วเนี่ยทนายไพศาล
หลายตัวเลยนะหลายตัวเลยนะเดี๋ยวสักครู่กลับมาครับท่านผู้ชมครับ

เพราะว่ามันจากกันไปนานแล้วเนาะ นาน

ตอนเขาจบปหกก็ไปเลยทั้งพ่อทั้งแม่เขาไปทำงานอยู่กรุงเทพ
แล้วเขาได้ส่งเสียอะไรตาไหมทางแม่
ไม่เคยได้ ได้กินอะไรย้อนข้าวดอก
แต่ว่าเวลานี้มีนาเทศกาลใดเขาก็โทรมาบ้าง

แต่ว่าพ่อน่ะเสียแล้วพ่อเขาน่ะ
แล้วตัวเขาก็ทำงานอยู่ที่ไหนคะตา
อยู่กรุงเทพแต่ว่าอยู่ตรงไหนตาก็ไม่รู้เลยตรงนี้

นั่นแหละมอบเนื้อมอบโตไปถ้ารู้ข่าวรู้คราวนะ
หรือว่าแม่เขาก็รู้ข่าวข่าวก็แทนที่จะโทษมา
พ่อเขาไม่โทรจะอยู่ตรงไหนยังไง
รู้ตามเรื่องป่ะตาปล่อยคือว่านามสกุล
คนละนามสกุลแล้ว นามสกุลพ่อเขา
ท่านผู้ชมครับที่เราฟังไปเมื่อสักครู่คือคุณตาของมะปรางนะฮะ
คุณตาบ้านอยู่ที่นางรองที่จังหวัดบุรีรำ
ส่วนบ้านของคุณแก๊ปคุณพ่อคุณแม่ของคุณแก๊ป
แฟนของมะปรางเนี่ยอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศตะบนโคกล่าม
ปรางถ้าฟังอยู่นะครับอยากจะพูดคุยกันอยากจะชี้แจงอยากจะเคลียร์อะไรกันเนี่ย
บอกเรามาได้นะฮะจะได้เอากันให้ชัดว่าเออตกลงแล้วมันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับ
ทีนี้หลังจากที่มะปรางเนี่ยเขาก็พูดคุยกับคนทั้งหมู่บ้าน
หรือว่า บอกต่อกันไปว่าเขาสามารถพาคนไปทำงานที่เกาหลีใต้ได้
คิดค่าหัว หลักพันไปถึงหลักหมื่นก็มี แล้วแต่คน

เขาใช้หลักเกณฑ์อะไรยังไงอะแก๊ปแล้วแต่คนว่าคนไหนได้เสียมากเสียน้อยอะไรยังไง
ไม่รู้เหมือนกันกับเขาเพราะผมไม่ค่อยอยู่บ้านผมไปทำงาน
เรา พ้นจากเกณฑ์ทหารมาอยู่ที่บ้านเราก็ได้งานแล้ว ทำงานขับรถ ครับ ครับ
แต่เห็นบอกบางคนก็สองหมื่นก็มีใช่ไหมครับ เท่าไหร่บ้างคุณป้า แล้วแต่เลสเขาบอก
เขาบอกว่าแล้วแต่เลสแล้วแต่เลสจะขึ้นช่วงเวลา
คือเขาบอกว่าเขาจะทำโทรศัพท์แล้วเขาก็บอกว่าเลสของคนนี้
นายดำนายแดงเนี่ยหกพันพอทำคนหลังเจ็ดพันเอ้าทำไมไม่เหมือนกันล่ะหนู
เขาบอกเลสแต่ละนาทีมันไม่เหมือนกัน
พอมีคนมาติดต่อพูดคุยด้วยก็หยิบโทรศัพท์มาแล้วก็ดูเลสเนี่ยครับ
แล้วก็ทำพอทำเสร็จเขาก็บอกว่าของคนนี้แปดพันของคนนี้หกพันอย่างนี้
เราก็ทักเอ้าหนูทำไมเขาไม่เหมือนกันล่ะ
หลักแพงที่สุดที่ป้าได้ยินกี่บาท
หมื่นนึง มามา ช่วงวันที่ห้าครับ
วันที่ห้าตอนกลางวันเขามาอ่าก็ได้ยินบอก
เขาบอกว่าเขาจะแบบเขาจะข้ามไปเกาหลีด้วยไงครับ
สองหมื่น รวมแล้วร้อยเจ็ดสิบคน มูลค่าความเสียหายที่ชาวบ้านเขาบอกกันเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ
เห็นตำรวจเขาบอกว่าล้านล้านกว่าเกือบสองล้าน โอ้โห เกือบสองล้านนะ
ที่อื่นด้วยไม่ใช่แต่ที่ของเราทำไมถึงมารอที่สนามบินก็มีเขาบอก
ทำไมเขาถึงเชื่ออะไรกันขนาดนี้อะทำไมเราเอาเอาเอาทางฝั่งเราก่อน
ทำไมแก๊ปเองหรือว่าคุณแม่เองคุณพ่อเองทำไมถึงเชื่อมะปรางขนาดนี้
ก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาทำให้เรารักเนอะ
เขาก็พูดดีเอาใจทุกอย่างอะค่ะ บอกอะไรมาเลยเชื่อหมดเลยอย่างเงี้ยครับ
ทำไมถึง รักมะปางได้ขนาดนี้ ก็พูดไม่รู้ มัน คือมันจะมีเฟสหนึ่งอะ
เขาให้คุยกับแม่เขาอย่างเงี้ย อืม ก็เป็นเรื่องเป็นราวไปเลย

คือระหว่างที่เราคุยกับเขารู้จักกับเขา
เขาบอกให้เราคุยกับแม่เขาแต่ว่าไม่ได้โทรใช่ไหม

ระหว่างที่เราพิมพ์ข้อความคุยกับแม่เขาแล้วมะปรางอยู่ตรงไหน

เอาแล้วใครจะเป็นคนพิมพ์ถ้าเกิดว่า
ถ้าเกิดมะปรางเป็นคนทำเฟสของแม่ปลอมขึ้นมาเพื่อคุยกับกับแก๊ปอะ

แล้วแล้วแก๊ปก็แล้วใครจะเป็นคนพิมพ์
ไม่รู้ครับแล้วเฟสตัวนี้มันจะปิดไปตอนวันที่ห้าครับก่อนเขาจะไปครับ
ตอนที่แก๊ปพิมพ์ข้อความคุยกับแม่ของมะปรางเนี่ย

ฝั่งนั้นเขาพิมพ์ตอบกลับมาทันทีทันใดเลยไหม
ใช่ครับ เขาก็ตอบมาปกติเลยครับ

ใช่น่าจะหรือเปล่า

เรายืนยันว่าตอนที่พิมพ์เนี่ยอยู่ข้างเขาไม่ได้มีการพิมพ์หรือใช้โทรศัพท์อะไรอยู่ข้างเราใช่ไหม

ก็แสดงว่าเป็นขบวนการวางแผนมาแล้ว
ก็เลยทำให้แก๊ปเนี่ย มั่นใจว่าแฟนของเรา มีแม่อยู่ที่เกาหลีใต้จริง

เชื่อแบบปากต่อปากเลยเขาชวนกันเองเข้ามาเองหมดเลย
ปากต่อปากว่ายังไงแม่ที่เขาว่ากันปากต่อปาก
เขาก็แบบคนอีกคนนึง

คนเข้ามาแล้วกลับไปบ้านเขาก็ไปชักชวนญาติเขาอีก

แล้วบ้านเราพอทุบไปแล้วเนี่ย ทุกวันนี้ยังไงเนี่ย
ก็อยู่แบบแบบนั้นแหละค่ะ

ดูเดี๋ยวขอดูเพลิงหน่อยนะครับที่ที่บ้านนี้เขาสร้างขึ้นมา

ลูกสะพ้ายบอก เดี๋ยวแม่หนูที่อยู่เกาหลีใต้เนี่ย
เดี๋ยวส่งเงินมาให้ เท่าไหร่นะแม่

ล้านหนึ่งเดี๋ยวให้สร้างใหม่เลย
ก็ทำเพลิงแบบนี้อยู่กัน
ซึ่งทุกวันนี้ลูกสะพ้ายหายไปแล้วก็ยังอยู่เพลิงอย่างนี้อยู่

ค่าวัสดุก่อสร้างต่างที่ไปเอาเข้ามาก่อนแสนสอง

รวมค่าชงค่าช่างอะไรด้วยก็ยังไม่ได้จ่าย
ยังค่ะยังไม่ได้จ่าย

จนกระทั่งมันมาถึงวันที่ห้ามกราคม

นัดบรรดาผู้ที่จะไปทำงานที่เกาหลีใต้ที่จ่ายค่าหัวให้เขาเนี่ย

นัดที่บ้านประมาณเจ็ดโมงค่ะ

เยอะไหม เยอะเต็มถนนไปหมดเลยค่ะ

น้าไปก็บอกว่ามะปางไม่เห็นมาเลยก็เลยถามหลานว่ามะปางเขามาเปล่า
หลานก็บอกว่าเขามาเรียกว่าจะไปหาตาก่อนตอนประมาณตีหนึ่งใช่ไหมแก๊ป
เขาบอกเขาจะไปรับแม่แม่เขามาอย่างเงี้ยแม่เขาจะมารับด้วย จะบินไปพร้อมกันแม่เขาเขาบอกว่าแม่เขาบินมาจากนู่นจะมารับคนงาน ครับ

ก็คือคืนวันพุธ เดี๋ยวเช้าวันพฤหัสเนี่ยเจ็ดโมงเนี่ยจะมีคนมารอขึ้นรถ คืนนั้นมะปรางออกจากบ้าน

เอาใหม่นะคือวันพฤหัสที่ห้าเนี่ยเขานัดเจ็ดโมงเช้าใช่ไหม เขาเลื่อนเขา

ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยววันศุกร์ที่หก เจ็ดโมงเช้ามาขึ้นรถใหม่ ครับ ใช่
แต่คืนวันนั้นเนี่ยระหว่างคืนวันนั้นเนี่ยคืนวันที่ห้าต่อเนื่องเช้าวันที่หกเนี่ย
ตีหนึ่งมะปรางออกจากบ้านครับ บอกกับแก๊ปว่า แม่มา

ที่บ้านตาครับที่นางรองบุรีรำใช่ไหมที่
รีสอร์ทลำปลายมาสครับเขาบอกแม่เขามาพักรออยู่นั่นแล้ว
พอเดี๋ยวแม่จะเป็นคนพาคนงานเหล่านี้ไปเกาหลีใต้เอง

แต่พอเช้าวันที่หก เจ็ดโมงเช้า หายไปเลยครับ
ผมก็พยายามติดต่อไปตั้งแต่ตีสองครับก็ไม่เห็นมา
อ๋อพอมะปางออกจากบ้านตีหนึ่งตีสองเราติดต่อเลย

ก็ไปแค่ลำปลายมาสมันไม่ไกลครับประมาณสิบโลไม่น่าถึงชั่วโมงอย่างเงี้ยครับ

ตีสองก็ยังไม่มาอีก เขาไปยังไงฮะเขาขับรถไปหรืออะไรยังไง ครับ
มีคนมารับเป็นเขา คนที่จะไปทำงานด้วยกันเนี่ยเขาตั้งเป็นผู้จัดการสวนอย่างนี้
ก็คล้ายเขาก็ต้อง support ลูกพี่ตัวเอง support เจ้านายตัวเองก่อนจะไปอย่างเงี้ย
มีผู้จัดการสวนอีกเหรอครับเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เขารับ เป็น
เขาตั้งเขาเองน้องมะปางเขาตั้งเขาเอง
หมายถึงว่าก็คือบรรดาของคนที่จะไปทำงานกับเขาเนี่ยเหรอ
ที่ว่าที่ว่าเป็นชาวบ้านทั้งหลายที่ว่าที่ว่าเชื่อเขาแล้วก็มาเสียค่าหวยเขา ใช่

แล้วบอกให้คนนั้นอะขับรถมารับเขา ใช่

ไม่เขาผู้จัดการกลับมาคนเดียวครับ
แต่มาส่งปางที่หน้าเทอร์มินอล โคราช
บอกมะปรางให้ไปส่งที่หน้าขนส่ง

เทอร์มินอลโคราชให้ไปส่งที่นั่นเลย

ใช่เขาบอกจะไปเอาเอกสารเหมือนกันมั้งครับ

ส่วนชาวบ้านคนนี้ กลับมา

คุณแก๊ปคุณพ่อคุณแม่อย่าว่ากันนะคุณป้าเนี่ยนะเขาบอกครอบครัวนี้ไปรู้กันหรือเปล่า

คืออย่างนี้ข้อที่จริงเนี่ยเราฟังจากฝั่งเขาฝั่งหนึ่งแต่เราต้องฟังจากผู้เสียหายด้วย
ก็คือเป็นชาวบ้านโดยส่วนใหญ่นะคือประเด็นนี้เอาประเด็นเรื่องการหลอกไปทำงานต่างประเทศก่อน
คือประเด็นเนี่ยเขาเชื่อว่าจากแต่เดิมเนี่ยบ้านเราเนี่ยมีลักษณะบ้านอยู่แบบเนี้ย
ปูนชั้นเดียวก็ไม่ได้มีฐานะอะไร
จนวันหนึ่งเนี่ยเรามีบุคคลคนหนึ่งเข้ามาอ้างว่าเป็นลูกสะพ้ายซึ่งเป็นแฟนเราเนี่ย
เข้ามาอยู่ในบ้านแล้วก็มีการพาไปรู้จักคนนั้นคนนี้
แล้วมีการสร้างโปรไฟล์นะครับ
โปรไฟล์ขึ้นมาว่าทุบบ้านเก่าทิ้งร่ำรวยแล้วก็ไปสร้างสตอรี่ว่ามีพ่อเลี้ยงเป็นชาวเกาหลี
เป็นเจ้าของไร่สตอเบอรี่มีแม่อยู่แล้วก็ต้องการคนไปทำสวนสตรอเบอรี่
พวกนี้มันจะใช้พฤติกรรมมิจฉาชีพพวกนี้มันใช้ลักษณะของการสร้างความเชื่อใจความไว้ใจ
แล้วก็จะพูดจาอ่อนโยนให้เชื่อให้โน้มน้าวให้เชื่อมันเป็นลักษณะของมิจฉาชีพ
พอเชื่อเสร็จทางนี้ก็ตายใจเพราะด้วยความเป็นชาวบ้านก็ไม่ได้ตรวจสอบไม่ได้เช็คอะไรมากมาย
ฟังจากน้องเจ้าแก๊ปเนี่ยที่บอกว่ามีการได้คุยกับแม่เขาแล้วก็เชื่อว่าเขาไม่ได้คุยโทรศัพท์อยู่ข้างๆพิมพ์อยู่ข้าง
แต่มารู้ในภายหลังว่าน่าจะเป็นเฟสปลอมแสดงว่าเป็นขบวนการแล้ว นะครับ
หลังจากนั้นการสร้างโปรไฟล์ที่พูดมาทั้งหมดก็ทำให้คนที่เขาไปหลอกไว้
ชาวบ้านในหมู่บ้านต่างหรือต่างจังหวัดเนี่ยเชื่อได้ว่าเนี่ยมาดูบ้านเขาสิจากยากจนเนี่ยร่ำรวยขึ้นมาเลยจะมีสร้างใหม่
แล้วก็หลอกทางนี้ซ้ำด้วยอันนี้คำกล่าวอ้างเขานะครับ
ว่าเดี๋ยวแม่ของตัวลูกสะพ้ายเนี่ยจะโอนเงินมาให้สร้างบ้านในมูลค่าเท่านั้นเท่านี้
ก็ยิ่งทำให้คนที่ไอ้ลูกสะพ้ายคนนี้ไปหลอกเชื่ออีกว่าน่าจะจริงแล้ว
มีการตั้งผู้จัดการที่ว่าจะเป็นผู้จัดการสวนหลอกทุกคนแม้กระทั่งผู้จัดการที่จะต้องให้ไปส่งที่เทอร์มินอลอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตัวเองก็ไปเลยวางแผนว่าเป็นอย่างดีจนทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมีผู้เสียหายหลายราย
ฉะนั้นผมเชื่อว่ารักษณะนั้นเป็นขบวนการ

เป็นขบวนการทีนี้วันนี้เราทราบข้อมูลหลังรายการเราทราบว่าได้มีการพูดคุยกับพี่สาวเขา

ทีนี้เรายืนยันได้ไงว่าเขาเป็นพี่สาวกันแท้จริงเราเชื่อได้ยังไง

เดี๋ยวแหมผมขออนุญาตจริงทนายไพศาลท่านผู้ชมขออนุญาตจริง
แป๊บเดียวผมขอพักอีกอีกนิดเดียว
เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังว่าพี่สาวของมะปราง

หน้ามันเหมือนกันน่าจะเป็นพี่สาวมะปรางนั่นแหละ

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะคุยกับผู้ที่ตกเป็นเหยื่อด้วย
ที่ว่าเขาตั้งเป็นผู้จัดการสวนนะนะสวนสตรอเบอรี่ที่เกาหลีใต้นะทีนี้ คนที่เขาบอกเขาเป็นพี่สาวของมะปรางหลังจาก
เขาทราบข่าวได้ยังไงก็ไม่รู้
ของคนคนหนึ่งเป็นผู้หญิงโทรมาหา

แก๊ป เขาบอกว่ายังไงครับ ครับ

ไปโดนกันยังไงทำไมถึงโดนอย่างนี้

เขาก็บอกว่ามะปางเคยไปทำพฤติกรรมอย่างนี้แล้ว

แต่รอบนั้นคือเงินไม่เยอะครับ

เขาเขาพยายามจะช่วยเหลือเรายังไงบ้างไหมครับ

เขาพยายามติดต่อเรามาถามข่าวเราอืม

เราได้ได้ถามกลับพี่สาวมะปรางเขาไหม

ไม่รู้ไม่เห็นไม่เกี่ยวข้องใช่ไหมครับ

ตรวจสอบเส้นทางการเงินอะไรพวกนี้ได้

ก็ทุกคนที่ว่าจะไปกับเขาเนี่ย

ไม่ค่ะไม่มีผ่าน

โอ้โหทำไมมะปราง
เอาคนมาเยอะแยะโอนเงินมาให้

หรือว่า มะปรางกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยครับ
ไม่ค่ะ

แต่ผมไม่รู้ว่ามันแปดสิบคนมาจากไหนนะ

ว่าอย่างนี้ใครผิดใครถูกจะเอาอะไรยังไงบ้าง

คุณน้อยเป็นหนึ่งในผู้เสียหายนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นคนที่แก๊ปบอกว่า
มะปรางเนี่ยเขาตั้งไว้ก่อนเลย

เป็นผู้จัดการสวน ที่เกาหลีใต้หลังจากไปถึงที่นู่นเนี่ยได้เป็นผู้จัดการสวนแน่ๆแล้วขับรถพาไปส่งมะปรางก่อนที่มะปรางจะหายไปเลย
สวัสดีครับคุณน้อยครับสวัสดีครับ คุณน้อยคุณน้อยเป็นคนที่ที่บุรีรัมย์เลยไหมครับ แล้วยังไงไปยังไงมายังไงถึงจะไปทำงานเกาหลีใต้กับมะปรางเขาฮะ สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะก็คือทราบข่าวมาจากญาติของของน้องแก๊ปอะค่ะ ว่าอ่าแฟนเขาสามารถพาคนไปทำงานที่เกาหลีได้แล้วก็ พ่อเขามีสวนอยู่ที่นู่นนะคะสวนสตรอเบอรี่กับสวนมะเขือเทศค่ะทราบ
ข่าวจากญาติของแก๊ปใช่ไหม ค่ะใช่ค่ะ แล้วยังไงฮะก็เลยสนใจ ก็เลยสนใจก็เลยสอบถามทางทางญาติเขาเขาบอกว่าตอนเนี้ยเขานั่งอยู่กับอ่า มะปางให้มาคุยเลยหนูก็ขับรถจากบ้านไปหามะปางที่บ้านของน้องแก๊ปเลยนะคะ บ้านที่ว่าเขาทุบไปแล้วกำลังจะสร้างอะนะ ตอนนั้นเขาทุบหรือยัง ใช่ค่ะใช่ค่ะ ตอนนั้นกำลังจะทุบค่ะทุบไปได้ส่วนหนึ่งแล้วค่ะแต่ยัง อืม
ทุบยังไม่หมด ญาติญาตินี่คือคนไหนอะครับคุณคุณน้อยเป็นหลานเขาหรือหรืออะไรยังไง อืม เป็นเป็นอาหรือประมาณอาเป็นประมาณอาเนี่ยค่ะไม่อาก็น้า ค่ะ โอ้แสดงว่าเขาก็พูดกันแบบ เขายังไงเขาพูดกันปากต่อปากไปเรื่อยจนทุกคนมุ่งมาหามะปรางหมดอย่างเงี้ยฮะ ประมาณนั้นนะคะเพราะว่าน้อยก็เป็นกลุ่มหลังๆแล้วค่ะที่ทราบข่าว แล้วแล้วข้อเสนอมันเย้ายวนใจอะไรยังไง
ไปทำงานในสวนอย่างนี้ได้เงินเดือนเท่าไหร่ครับ เงินเดือนอ่าสามเดือนแรกเขาให้ที่สองล้านสี่แสนวอนสามเดือนแรกนะคะที่เขาบอก
ก็ตก ประมาณ เท่าไหร่ หกหมื่นหกหมื่นหก หมื่นบาทใช่ไหม อืม ครับ เลยเชื่อกันหมดเลย หลังจากนั้นก็ ครบสามเดือนก็หกหมื่นใช่ค่ะยัง ไม่รวมโอใช่ค่ะ
ก็เลยเชื่อกันหมดเลยและที่สำคัญก็คือ ทางแม่น้องแก๊ปเข้าไปด้วยแล้วเขาก็ทุบบ้าน แล้วคุณน้อย
แล้วก็เขาบอกว่าอ่ามะปางเนี่ยท้องด้วยตอนนั้น เขาก็ไม่น่าจะโกงนะคะ อ่าแม่แม่น้องแก๊ปไปไหนด้วยนะ
เอาใหม่สิเมื่อกี้บอกว่าแม่น้องแก๊ปไปไหนด้วย แม่น้องแก๊ปก็ไปไปบินพร้อมกันมาที่ห้างเนี้ยค่ะ
มะปรางบอกว่า ไม่ต้องกลัวหรอกแม่แก๊ปก็ไปด้วย ใช่แก๊ปก็ไปด้วย แก๊ปก็ไปด้วย
ใช่ค่ะเนี่ยก็เลยเชื่อ แล้วใครท้องนะ ก็คือมะปางเขาบอกว่าเขาท้องด้วยสามเดือนหรือสองเดือนประมาณเนี้ยค่ะ
ท้องกับแก๊ป ค่ะ มันก็เหมือนกับเราก็เลยยิ่งเชื่อเลยว่า ใช่ค่ะ
แล้วบ้านการทุบบ้านมีส่วนไหมทำให้เห็นว่าโอ้โหนี่มะปรางกำลังจะสร้างบ้านใหม่ให้

เป็นสำนวนคดีขอบคุณคุณน้อยนะฮะเวลาผมจะหมดนะฮะแต่ว่าชัดเจนตรงนี้แล้วขอบพระคุณนะครับ
คุณน้อยเชื่อไหมว่าเชื่อไหมว่าครอบครัวนี้เขาไม่เกี่ยวข้องมะปรางทำคนเดียวกับพวกคนอื่น

อ่าโอเคอ่าขอบคุณครับเวลาจะหมดขอบคุณขอบคุณนะฮะ
ทนายภัยศาล อย่างนี้เขาไปฟ้องอะไรใครได้บ้าง
ก็คือประเด็นก็คือเขาก็ไปแจ้งความได้ถ้าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะอันนี้ผมฟังความข้างเดียว

อ่าโอเคเขาก็ต้องไปยืนยันตัวเองว่าเขาไม่ได้มีส่วนร่วมนะครับ

ก็ทำให้เสียทรัพย์ต้องไปแจ้งมะปางก่อนเลย

ทำให้เสียทรัพย์ทำให้เสื่อมค่าไร้ราคาไร้ประโยชน์นะครับ

ปกติหรือไม่เดี๋ยวตำรวจเขาทำเองแต่สภาพที่น่าจะยืนยันได้ว่าเขาไม่ได้นะ
ทุบบ้านตัวเองอันนี้ก็ฟังขึ้นอยู่ นะครับอืม
ในส่วนสุดท้ายเนี่ยไอ้เด็กที่ชื่อมะปางเนี่ยนะครับ
ก็ต้องโดนข้อหาหนักนะครับพรบจัดหางานและคุ้มครองคนหางาน

หนักกว่าโทษสามปีถึงสิบปีนะฮะก็ปรับตั้งแต่หกหมื่นถึงสองแสนแล้ว
นับเป็นต่างกรรมต่างวาระคือหลอกคนหนึ่งก็หนึ่งกรรม
เพราะฉะนั้นชาวบ้านที่ตกเป็นเหยื่อไม่ต้องแจ้งช่อกงประชาชนใช่ไหม

พรบจัดหาพรบจัดหางานและคุ้มครองคนหางาน

เพื่อบอกว่าจะหางานหรือส่งไปหางานต่างประเทศ
อ่าอันนี้หนักทีนี้ในส่วนหนึ่งทนายอยากจะฝากไว้
การที่จะทำงานต่างประเทศเนี่ยคุณติดต่อไปที่กรมการจัดหางานนะกระทรวงแรงงาน
เขาจะมีขั้นตอนไอ้มิจฉาชีพพวกนี้มันก็จะใช้วิธีว่าไปเรียนต่างประเทศมานะ
เจ้าของธุรกิจจะหักทีหลังไอ้พวกนี้ให้รู้ไว้เลยว่าไม่ใช่
เราสามารถตรวจสอบได้ที่กระทรวงแรงงานกรมจัดหางานฝากไว้เท่านี้
ส่วนบ้านนี้จะเกี่ยวข้องหรือไม่คุณก็ต้องไปยืนยันบริสุทธิ์ให้กับเจ้าที่ตำรวจ
เบื้องต้นคุณไปแจ้งความมะปรางก่อนทำให้เสียทรัพย์นะครับ
ส่วนตรงนี้ก็เป็นพรบจัดหางานก็เท่านั้นเอง
ใครจะเป็นตัวแทนหมู่บ้านดีเนี่ยมีอะไรอยากฝากบอกถึงมะปรางหน่อยไหม

ครับ มีอะไรบอกถึงมะปรางหน่อยไหมครับ
ก็อยากให้เขากลับมารับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำไว้ครับ อืม

ก็เหมือนกันก็อยากให้เขากลับมา
อย่าไปหลบไปหนีอะไรอีกเลยกลับมาสู้ดีกว่าเนอะ
คุณพ่อเป็นยังไงครับตอนนี้บ้าน
ชัดมาก พอแล้วครับไม่พูดแล้ว
ไม่ไหวแล้ว อะ
ยังไงก็ ขอให้มีความคืบหน้าทางด้านคดีแล้วก็การตามตัวมะปรางกันแล้วกันนะฮะ

ขอบคุณทนายภัยศาลนะฮะสำหรับการให้ความรู้ข้อมูลเรื่องคดีนะครับ
หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับพรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งพบกันใหม่ครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี